ข่าวนี้เงยหน้ามองจอเลยแล้วช่วยกันดูดี
ดูหน่อยว่ากระบะคันนี้กับกระบะตู้ทึบใครผิดคะ
โอ้โห ยังไงอะชาวเน็ตก็เสียงแตกเหมือนกันค่ะ
กระบะขาวเนี่ยคาดว่าน่าจะขับเลยแหละถอยถอยถอยมานะ
ถอยมานะจนจะถึงทางเข้าตรงนี้ละอะแล้วหลังจากนั้นอะ
ถึงแล้วปั๊บ แล้วเขาก็หยุดนิ่งแป๊บหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ ห้าวิมา แล้วนี่
ปั๊บ กระบะ ตู้ทึบ ใช่ค่ะแล้วลงข้างทางแบบนี้ ลงข้างทางไปด้วยกันเลย
มันก็เลยกลายมาเป็นคำถามไงเอ้ยถ้าเกิดกรณีแบบนี้กระบะขาว
คุณขับเลยไปแล้วไม่ได้ไปยูเทิร์นแล้ววนกลับมาใหม่
แต่อาศัยถอยมาถอยมาจนถึงทางเข้าแล้วกระบะตู้ทึบที่มาข้างหลัง
ชนแบบนี้ เฟซบุ๊กศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินหนึ่งเก้าหนึ่งเพชรบุรีอะ
เอาคลิปแบบนี้มาโพสต์ไว้นะคะบอกว่าอุบัติเหตุอยู่ตรงข้ามร้านแม่แวว
ภาพเหตุการณ์อุบัติเหตุหน้าร้านเป่ารถหกล้อตรงข้ามร้านแม่แวว
นี่เกิดขึ้นเมื่อวันก่อนค่ะยี่สิบห้ากันยา คือตรงจุดนี้
ที่อำเภอบ้านลาดอยู่ที่เพชรชบุรีกล้องวงจรปิดหน้าร้านที่เขาขายรถบรรทุกอะ
ร้านเป่ารถหกล้อจับภาพเหตุการณ์ได้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยค่ะ
ทีนี้ หลังจากเกิดเหตุพอกระบะถลายตกคูน้ำทั้งสองคันแล้วเนี่ย
กระบะคันที่โดนชนคือกระบะคันขาวเขาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
คู่กรณีสองฝ่ายตกลงเรื่องค่าเสียหายกันได้เรียบร้อยแล้วนะ
อ่าเรื่องของเขาจบ แต่เรื่องของเราเราเราเราคือชาวเน็ตทั้งหลายยังไม่จบครับ
มันเกิดเป็นคำถามไงเฮ้ยแบบนี้ใครผิดอะ บางส่วนก็บอกว่า
อ้าวรถที่ถอยมาสิผิดทำไมคุณไม่ไปยูเทิร์นเนี่ยถอยมาแบบนี้แหละ
ผิด นี่อีกคันเอ่ออีกฝ่ายนึงก็บอกว่าเอ้ยรถกระบะตู้ทึบหลับในหรือเปล่าเนี่ย
เออไม่เห็นเหรอรถคันข้างหน้าทำไมไปพุ่งชนแบบนั้น
บ้างก็ว่าถ้าเกิดขึ้นศาลเรื่องนี้ถือว่าเป็นประมาทร่วม
ผิดทั้งสองฝ่าย มุมคุณผู้ชมคุณผู้ชมมองเรื่องนี้ยังไงคะเออแต่ก็ย้ำเตือนแหละถ้าสมมุติเกิดว่ามันผ่านไปแล้วจุด ที่มันจะเข้าอะต้องดูนะผ่านเยอะผ่านไปแล้วมากน้อยขนาดไหนแล้ว ถ้าเกิดคุณจะ ถอยมาข้างหลังนะมีรถอยู่แล้วหรือเปล่า อ๋อ ครับเออ ใช่ อืม
กลัวไงไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
บางคนก็บอกว่าเออเข้าโครงการคนละครึ่งค่ะจ่ายกันคนละครึ่งไปผิดทั้งสองฝ่ายแหละก็ต่างคนต่างประมาทอะเนาะ
บางคนก็บอกว่าคนชนผิดเพราะว่าคนชนขับเร็วประมาทร่วม